คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังเป็นสุดยอดความสามารถพิเศษของคุณลุงท่านหนึ่ง
ยอดมากยอดจริงผมบอกเลยเพราะว่าเหล่าบรรดาท่านชายส่วนใหญ่นะ
ถ้าคิดจะจับปลาด้วยมือเปล่ามันลำบากแล้วยิ่งถ้าจับปลาสองมือแล้วก็เป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ
แต่คุณลุงคนนี้จับปลาสองมือด้วยมือเปล่า ได้จริงๆ จริง ไปลองดูฮะ จริงเหรอ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ อะ
เนี่ยความชำนาญความสามารถของคุณลุงคนนี้นะครับ

ดังกระจรกระจายไปไกลมาก โอ้โห
คุณลุงคนนี้ชื่อว่าคุณพรมชำนาญยง

ลุงพรมยอดนักจับปลามือเปล่า
นี่ชื่อเขาดังจริงน้องใบตอง
ชาวบ้านศรีโพคำตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาร่ำลือกันไปทั้งอำเภอทั้งตำบล
ว่าลุงพรมเนี่ยสุดยอดมีความสามารถ
คือดำน้ำลงไปจับปลาแต่ละทีไม่เคยพลาด
ขึ้นมาเนี่ยสองมือแกจะต้อง เต็มไปด้วยปลา นี่
แล้วนี่เครื่องขึ้นมาแบบนี้ โอ้โหนี่ปลาอะไรปลาไหล ปลาไหล
จับปลาไหลแบบมือเปล่าอะ แล้ว เขวี้ยงมาข้าง หน้า แล้ว โยนขึ้น ไปเลยอะ
เออไม่ธรรมดาบอกเลยนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะที่จับมาได้ ใช้มือล้วน อืม
โห สุด สุดยอด สุดยอด จริงๆเสียง ของ ชื่อเสียงแกเนี่ย
ล่ำลือไปไกลชาวบ้านแถวนั้นเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวว่า
เสียงเดียวกันเลยนะว่าแกสุดยอดจริงๆไม่เชื่อไปฟังดูฮะ
เป็นความสามารถพิเศษที่ที่ผมก็เคยเห็นกับตา
แกมีความสามารถอีหลี หาปลาได้แทบสิได้หลายกว่า
พวกที่ใส่เครื่องมือในเครื่องมือหาปลา

พวกที่ใช้เครื่องมงเครื่องมือใช้แหใช้เบ็ด

ลุงพรมจับปลาขายด้วยมือเปล่า
สร้างรายได้ให้กับตัวเองไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ส่งลูกเรียนจบปริญญา อันนี้เรื่องจริง โอ้สุดยอด จริงๆทำอะไรก็แล้วแต่มันเป็นอาชีพที่สุจริตนะคุณผู้ชมนะ ผมเลยอยากรู้เคล็ดลับจริงๆจับปลาสองมือเนี่ย
สามารถสร้างความสำเร็จได้มากขนาดนี้
ผมพยายามทำมากต่อมากต่อหลายครั้งไม่เคยทำสำเร็จเลย

ส่วนใหญ่ไม่เคยสำเร็จเพราะว่าอะไรรู้ไหม อะไร

เออเออเราก็รู้จักนะ เออก็กลายเป็นจับปลาสองมือก็เลยไม่สำเร็จสักที เอ้ามันคุยกับฉันเหรอ วิธีคุณเนี่ยมันไม่มีประโยชน์
เลยแต่วิธีของลุงพรมเนี่ยเขาเป็นวิธีที่หาเลี้ยงชีพตัวเองได้และประสบความสำเร็จด้วย
ถึงแม้ว่าเนี่ยคุณมันเป็นวิถีของชาวบ้านก็ตาม
แต่ก็ส่งลูกเรียนจบปริญญาเห็นไหม
ไว้นะจับปลาสองมือต้องดูให้ดีว่าปลามันรู้จักกันหรือเปล่า
ฟังคำคุณชนะกันเอาไว้ก็แล้วกันนะคะแต่อย่าเชื่ออะไรมากมาย
ถ้าปลามารู้จักกันก็เกมโอเวอร์
เกมโอเวอร์แล้วไปดูต่อดีกว่ายัง